ไปต่อที่จังหวัดนครราชศรีมานะฮะมีคนไปพบเป็นสุนัขของชาวบ้านเนี่ย
ชำแหละแล้วก็เอาเนื้อไปกินเอาซากไปทิ้งท้ายหมู่บ้าน
ว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นเขาชอบกินหมาดำเป็นการเพิ่มพลังตามความเชื่อแบบนั้นนะฮะ
เจ้าของหมาเนี่ยคือร้อยตำรวจเอกสำรวยหมอกกรนะครับ
ก็เข้าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนบอกว่าสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ชื่อเจ้าดำ
ดำถูกคนร้ายจับไปฆ่าชำแหละเอาเนื้อไปกิน
พร้อมทั้งทิ้งซากไว้ที่บริเวณริมถนนท้ายหมู่บ้าน
ที่บ้านดอนไพรนะฮะตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยที่จังหวัดนครราชศรีมา
ที่เกิดเหตุไปพบถุงพลาสติกซึ่งด้านในมีหัวสุนัขมีเครื่องในอยู่
บริเวณที่หัวมีร่องรอยถูกตีเป็นรอยยุบ
แล้วก็ยังพบถุงมือตกอยู่ใกล้กันด้วยนะครับจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ร้อยตำรวจเอกสำรวยบอกว่าครอบครัวเนี่ยเลี้ยงเจ้าดำมาสิบเอ็ดปีแล้ว
เป็นสุนัขพันธ์ไทยเพศผู้มันหายไปจากบ้าน
ก่อนจะมีเพื่อนบ้านโทรบอกว่าเนี่ยเขาไปเจอซากสุนัขอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน
ก็ออกไปดูเพราะว่าอ้าวเป็นเจ้าดำจริงนะฮะ
ทางด้านของพันธบตรีประสิทธิ์หงวนกระโทกพนักงานสอบสวนบอกว่า
แนวทางการสืบสวนเนี่ยคาดว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่

ขณะที่มันนอนอยู่ริมถนนหน้าบ้านนะ
ก่อนจะลากไปชำแหละเนื้อแล้วก็เอาไปกิน
เพราะว่าเขามีความเชื่อของคนแถวนั้นบอกว่า
อาจจะเป็นความเชื่อว่าถ้าเอาหมาดำไปกินแล้ว

มีพลังวางชาเรื่องของทางเพศต่างนานานะฮะ

เรื่องของลักทรัพย์ของบุคคลอื่นในยามวิการ

ซึ่งตอนนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการลงพื้นที่

กลุ่มนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ